จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
กรณีผู้ต้องขังที่หลบหนี
ระหว่างที่ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล

คือต้องบอกว่าอาศัยการแสดงเลยค่ะ

ระดมกำลังสกัด ล่าตัว

เป็นห้องเช่าของเพื่อนที่อำเภอแม่จริมนะคะ
นี่แหละเป็นโฉมหน้าของผู้ต้องขังคนนี้
ชื่อว่านายรุ่งแซ่โส่งค่ะ
ถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็ฟื้นฟูที่เรือนจำชั่วคราวเขาน้อย
อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเมื่อช่วงสายวานนี้
คือในรุ่งเนี่ยหลบหนีขณะถูกนำตัวไปรักษาอาการป่วย
จากอาการปวดท้องที่โรงพยาบาลน่าน
ซึ่งผู้ต้องขังรายนี้ก็ทำทีค่ะว่าปวดท้องอย่างรุนแรง
ระหว่างรอตรวจรักษาที่โรงพยาบาล
จังหวะนี้วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว

ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล

และผู้ต้องขังก็ไม่มีเครื่องพันธนาการด้วย
นะคะ หลังเกิดเหตุค่ะพลตำรวจตรีสันโพรักษา
ตำรวจภูธรเมืองน่าน ตำรวจภูธรภูเพียง และตำรวจภูธรแม่จริมให้ช่วยกันสกัดจับผู้ต้องขังคนนี้ได้สำเร็จค่ะ

เขาตามหากันทั้งวันทั้งคืนเลยจนมันก้าวเข้าสู่วันที่สอง

ซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลัง
เฝ้าระวังตามจุดเชื่อมต่อเส้นทางสายต่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือถนนสายน่านแม่จริมค่ะ
ก็มีการจัดเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณสวนป่านครน่านบ้านห้วยคำในตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียง
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เก็บกุญแจรถล็อกรถที่จอดไว้ในบ้านพักทุกคันเลยนะคะ
เพราะเกรงว่าผู้ต้องขังที่หลบหนีเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็ขโมยรถหลบหนีไปอีก
ซึ่งพลตำรวจตรีสารเนี่ยบอกเลยนะคะว่ากำชับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดน่าน
แล้วก็อีกสามโรงพักให้จัดกำลังประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประสานไปยังผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองน่านแล้วก็เขตอำเภอภูเพียง
แจ้งชาวบ้านในพื้นที่ให้ช่วยสังเกตแล้วก็เฝ้าจับตาดูผู้ต้องขังรายนี้
ให้ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวบ้านด้วย
ซึ่งถ้าหากว่ามีใครให้ความช่วยเหลือแล้วก็รับรองว่ามีความผิดถูกดำเนินคดีแน่
พยายามอย่างมากนะคะในการตามตัวคือเจ้าหน้าที่อีกชุดเนี่ยเขามีการเดินทางไปด้วย
นะคะไปหาญาติของผู้ต้องขังคนนี้ให้ช่วยกันเกลี้ยกล่อม
เพื่อที่จะให้ในรุ่งเนี่ยเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แต่ก็ยังไม่เป็นผลค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกไปเจ้าหน้าที่ก็สามารถนำกำลังเข้าจับกลุ่มในรุ่งได้
จับได้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านนาคา
ในตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริมค่ะซึ่งผู้เช่าพักอาศัยเนี่ยก็เป็นเพื่อนของผู้ต้องขัง
จับได้แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรแม่จริม
ก่อนจะส่งตัวให้ตำรวจภูธรเมืองน่านไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ